นอกจากนี้นะวันงานสงกรานที่ผ่านมา
แล้วก็อีกจังหวัดเขาก็จัดงานที่มีสีสัน ไม่แพ้กันเหมือนกันอืม
อยู่ที่จังหวัดอ่างทองเขาจัดการแข่งขันมวย

สนานขนาดไหนไปดูกันหน่อยฮะ มีนักกีฬา
อยู่สอแจ้งสีมาเชียร์เหมือนกัน ใช่ค่ะต่อด้วยเพลง
อันแน่ชอบมวยทะเลเหรอ

เออเดี๋ยวจะได้ดูนักมวยขึ้นชกเป็นยังไงนะครับ
แต่นี่คือบรรยากาศโดยรวมครับที่เขาแข่งขันกัน
เป็นการแข่งขันมวยทะเลบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา
บริเวณหน้าวัดท่าสุธาวาสอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
บอกเลยขบวนของเขาสนุกสนานเฮฮาสีสันก็อย่างที่เห็น
ก็สีสันค่ะสีสันเสื้อผ้าเนี่ยค่ะแสบตามาก

โอ้ยมันแสบตาจริงเลย
คือผ้าสามสีหรือว่าเสื้ออะไรคะเนี่ย
สองคนนี้นะ นี่คือแข่งมวยทะเลเหรอ?
ใช่เขาแข่งมวยทะเลแต่สองคนนี้ที่มา
มีชุดกุมารทองที่ถือน้ำแดงมากับอีกคนเป็นสีอะไรก็ไม่รู้
มันแสบตาไปหมดเนี่ยนะครับ
เขาเป็นพี่เลี้ยงของนักชกฝ่ายแดงค่ะ

เพราะฉะนั้นไปดูชมหน้าค่าตาของนักมวยกันหน่อยไหม

พี่ฝ่ายแดงคนนี้ครับ
โอ้โห ระดับเขาไม่ธรรมดา ยังไง
หัวหน้าปรายศนีย์เขตหนึ่งพระนครศรีอยุธยา
ท้าชิงความเป็นหนึ่งปะทะกับฝ่ายน้ำเงินคนนี้
คนนี้คือบุรุษปรายศนีย์อำเภอวิเศษชายชาญ

ใช่แล้วไม่มีใครยอมใครเลย
ก่อนจะชกก็แน่นอนแล้วครับก็ต้องมาแบบว่าประจันหน้ากัน
เออถ่ายรูปประจันหน้ากัน
เตรียมความพร้อมก่อนที่จะลุยในศึกนี้

มันสนุกมากเพราะว่าที่ของแกเนี่ยนะครับ
แต่ละคนเนี่ยวอร์มกันเต็มที่แล้วตอนที่ขึ้นไปอยู่บนคานเนี่ยนะครับ
บัตรแรกมาแล้วเฟี้ยวเฝ้าปุ๊บแลบล่วง

โอ้โหท่าสุดยอด

คือต้องพึ่งยาดมกันแล้วครับ
ไหวนะคะคุณพี่ว่ายังยังไม่ได้ต่อยเลยค่ะ

แต่ด้วยความเหนียวแล้วก็เหนียวไม่สุด

เพราะฉะนั้นหลังจบการแข่งขัน
ผมว่าต้องไปลองฟังเสียงของนักกีฬาดูหน่อย
ว่าเขารู้สึกกันยังไงบ้างครับ
ปีหน้าต้องมาอีกแน่นอนคุณพี่ฝ่ายน้ำเงิน
ฝากเอาไว้ ฝากรอยแค้นเอาไว้
โอ้โหต้องมาทวงความเป็นแชมป์

เป็นกีฬาสนุกสนานกีฬาพื้นบ้านแบบมวยทะเลจริงก็มีการจัดการแข่งขันในหลายพื้นที่นะคะ
รวมไปถึงในช่วงเทศกาลวันปีใหม่ไทยที่ผ่านมาด้วยนะ